เพลงละครที่กำลังจะปังมากกันหน่อยดีไหม

เชื่อว่าน่าจะเข้าหูแล้วก็ทะลุไปถึงหัวใจคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ

ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป

เพลงนี้กำลังมายอดวิวไต่ขึ้นไปเรื่อยเลยนะคะ
จากเสียงร้องบาดจิตบาดใจของนักร้องสาวร้อยล้านวิว

เพลงประกอบละครสิรานีที่รัก
จะออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเราเสาร์หน้าแล้วนะ

แล้วแฟนเพลงที่เข้ามาฟังในยูทูปของไทยรัฐค่ะ

เพลงนี้น้องเนยร้องเอาไว้เพราะมากเลย
เสียงมันบาดลึกในหัวใจแบบมันเจ็บทุกคำ

เพลงแนวนี้มันเกิดมาเพื่อเนยเท่านั้นค่ะ

ส่วนน้องเนยเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยตัวเองค่ะ
บอกว่าเป็นเกียรติและขอบคุณมากที่ทางไทยรัฐให้หนูได้ร้องเพลงนี้นะคะ

เนื้อหาของเพลงก็ยังเป็นข้อคิดให้เราเตือนใจกันด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าตัดสินใครเพียงแค่ด้านเดียว
เหมือนที่เนื้อเพลงเขาบอกเอาไว้ว่า
อย่าตัดสินคนที่แล้วเพียงครั้ง
แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ

บาดจิตบาดใจเหลือเกิน

เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่

เพลงนี้มันให้แง่มุมให้แง่คิด

หน้าจอไทยรัฐทีวีน้องเนยมาเอง
มาเองเลยมาพร้อมกับเพลงนี้ค่ะไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
แต่ที่แน่น้องเนยร้องเพลงไหนร้อยล้านวิวอัพทุกเพลง

ซีรานีที่รักได้ชมกันแน่เสาร์หน้านะคะ
ดูได้เลยทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา